มีความคืบหน้าอีกแล้วคดีนี้คุณผู้ชม
หมายจับเพิ่มแอมสายนายพบเงินหมุนเวียนเจ็ดสิบแปดล้านบาท

นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นความคืบหน้าล่าสุดสารอาญา
อนุมัติหมายจับแอมเพิ่มอีกหนึ่งหมาย
วางยาฆ่าทรายทรายทรายไหน
ทรายมณฑาทิพย์มณฑาทิพย์ไหนกลับจากต่างประเทศแล้วตายจำได้ไหม

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยหลังการประชุมเร่งรัดสำนวนคดีที่เกี่ยวกับนางสาวแอมนะครับ
ที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดอะนะโดยมีเจ้าของสำนวนครับในแต่ละท้องที่
รวมทั้งกองปราบปรามเข้าร่วมประชุมความคืบหน้า
โจ๊กระบุว่าเมื่อวานนี้ตำรวจนครบานทองหล่อ
ได้ขออนุมัติศาลท่านออกหมายจับแอมนะครับ
ในกรณีของทรายที่เสียชีวิตในคอนโดมิเนียมย่านทองหล่อ
ซึ่งถือเป็นหมายจับคดีที่สิบห้าจากทั้งหมดสิบห้าคดี

หมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนสิบสี่คดี
และหมายจับคดีพยายามฆ่าหนึ่งคดี
กรณีของปลาที่รอดชีวิตไง
ขณะเดียวกันนะครับได้ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
คุณผู้ชมตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ตรวจสอบเส้นทางเงินของแอมพบว่า

มีการโอนเข้าโอนออกโอนออกโอนเข้าอย่างต่อเนื่อง
แล้วแอมโอนเงินไปให้คนต่างอย่างน้อยสิบสองคน
แต่แอมเนี่ยที่เรารายงานข่าวไปก็คือมีเจ้าหนี้หลายคน
ใช่ ใช่ แล้วก็มีวงแชร์ด้วยใช่ไหม อื
แต่สิบสองคนนั้นดอมดูน้ำแข็งดูคุณผู้ชมดู
ยังเป็นตุ๊กตาอยู่ตำรวจเขายังไม่บอกว่าสิบสองคนนั้นที่โอนเงินกันเนี่ยเป็นใครบ้าง
ขณะนี้นะครับตำรวจนะครับอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
และตรวจสอบที่มาว่าหนึ่งเงินมาจากไหน
เป็นเงินจากบ่อนพนันหรือเปล่านะเล่นการพนันหรือเปล่า
หรือมาจากการช่อโกงแล้วอาจจะมีการออกหมายจับเพิ่ม
คนใกล้ชิดด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ

ที่ก่อนหน้าเคยมีการไปค้นบ้านที่ราชบุรีพี่สาวต่างแม่นะ

เมื่อวานนี้นะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเก็บ
วัตถุพยานบางส่วนอีกนะเอามาตรวจ
พี่สาวแอมเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลย
ยืนยันพันเปอร์เซ็นต์ว่าตัวพี่สาวเนี่ย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่รู้เรื่องเลย
นี่ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้น
คือมีตำรวจจากสภบางแพร

บ้านของพี่สาวแอมอยู่ที่ราชบุรี
ก็เก็บตัวอย่างไปประมาณ สิบสอง รายการนะคะ
แคปซูลเปล่าเอ่ยแคปซูลบรรจุยาสมุนไพรเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ
เดี๋ยวจะส่งไปตรวจอย่างละเอียดเลย
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเก็บไปให้ทางฝั่งอาจารย์ออส
จำได้ไหมคะอาจารย์ออสวีรชัยได้ตรวจแล้ว
แล้วทีนี้พอผลการตรวจสอบของอาจารย์ออสเบื้องต้นที่ออกมาเนี่ย
กลุ่มของยาสมุนไพรแคปซูลต่าง
ผลออกมาเจอเป็นสารไซยาไนด์ในแคปซูลยา
ทีนี้พอยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการรอบนี้มา
ก็เลยต้องเก็บไปอีกเก็บแล้วใส่ถุงซิลแบบนี้นะ
ปิดข้างหน้าไว้เนี่ยนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ซึ่ง เอาตรงตอนนี้พี่สาวของแอมก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
เดี๋ยวรอผลการตรวจสอบสารต่างจากวัตถุพยานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้ที่ให้คุณผู้ชมดูตัวของพี่แจง
แจงคือพี่สาวของแอมนี่แหละเปิดใจกับไทยรัฐทีวีเสียงสั่นเลยอะ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันกระทบมากนะ
จิตใจกระทบกับครอบครัวด้วย
ปกติน่ะตัวพี่แจงเองก็ช่วยเหลือคนมาเยอะ
แต่พอมาเจอข่าวอะไรแบบนี้มันหมดแรงที่จะเดินหน้าต่อแล้วอะค่ะ
แล้วพอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแบบนี้พี่แจงก็บอกว่าก็ให้ความร่วมมือนะ
ตัวพี่ไม่ได้ปิดบังไม่ได้ซ่อนเร้นอะไร
ทีนี้ตอนที่คุยกับพี่แจงของพี่แจง
แต่ว่าอาจารย์ออสวีรชัยผลตรวจออกมาแล้วนะ

พี่แจงบอกแบบนี้ค่ะเดี๋ยวต้องมาดูก่อน

แล้วที่บอกว่าปนเปื้อนมันปนเปื้อนอยู่มากน้อยขนาดไหน

ตอนนี้พี่เองก็ยังไม่ได้เห็นเอกสาร
จากการตรวจแบบละเอียดมันไม่ได้มีเป็นเอกสารแสดงผลออกมา
เพราะว่าพี่ก็ฟังจากข่าวที่น้องไปนำเสนอกันนั่นแหละ
แต่พี่แจงยืนยันพันเปอร์เซ็นต์ค่ะ
พี่แจงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่แอมทำ
เพราะว่าพี่แจงบอกว่าตัวพี่ไม่ได้มีนิสัยอะไรแบบนั้น

ตอนนี้มันเหมือนทุกอย่างเนี่ยมันกระทบเราไปหมดเลย
แต่ว่าคือข่าวที่ออกไป
มันก็โจมตีว่าเราสามารถจะทำอะไรได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งมันไม่ตรงความจริงอะพี่ก็

วิชาชีพที่มีเกียรตินะ
เราจะเราช่วยคนเราเราไม่ทำกับคนอย่างนี้เด็ดขาดค่ะ
พี่ยืนยันพันเปอร์เซ็นต์เพราะว่า

นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกเลยนะ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้าก็ไม่เคยแบบเปิดใจอะไรแบบนี้ไง
เมื่อกี้พี่พยายามนึกเอ๊ะเขาให้สัมภาษณ์หรือยังยังเลย
คือเขามีพี่สาวสองคนใช่ไหมที่เป็นพี่สาวต่างแม่
นี่แหละที่ไปบุกตรวจค้นรอบที่แล้วค่ะ
แล้วนี่แหละรอบนี้พี่แจงยอมให้สัมภาษณ์
พี่แจงบอกว่าแอม ถ้าแอมทำจริงอย่างที่เขากล่าวหากัน
อันนี้แอมก็ต้อง ได้รับโทษตามกฎหมายนะเรา วิชาชีพ
เพราะว่าพี่ต่อให้พี่จะเป็นพี่ของแอม
แต่ถ้าเกิดแอมทำแบบนั้นจริงพี่ก็สงสารเหยื่อ
สงสารครอบครัวที่เขาเสียชีวิตเหมือนกัน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือเสียงที่เราให้ฟัง
จากปากของพี่สาวต่างแม่ของแอมนะคะ